ทุกผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อยนะครับเตือนกันไว้นะฮะไป

แม่เรื่องเดือดร้อนตามมาเนี่ยมันมีจริงนะครับ ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ค้ำประกันซะด้วยนะแต่ว่าหญิงสาวคนนึงบอกว่า
ญาติสนิทกันเนี่ยขอใช้ชื่อเนี่ยไปซื้อรถออกรถให้หน่อย

แล้วมันก็ติดอยู่กับไฟแนนซ์ ปรากฏว่าเขาไม่ผ่อนไม่ส่งนะฮะ ไฟแนนซ์ทวงที่ใครอะ ค่ะ โอ้
มาทวงที่เธออะเรื่องจะขึ้นศาลอยู่แล้ววันนี้พอตามไปเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยไปดูนะฮะ

โห กูจะให้เงินมึงทำไมในเมื่อกูไม่ได้ใส่
รถ โคตรหน้าด้านอะจะเอารถเขาเป็นซื้อเจ้าของไปโพสต์รถรถเจ้าของเงินจักบาทก็บ่ได้ออก เอาพี่หนูมีสิทธิ์ที่จะโพสต์ไหม กูถามนี่ส่งเงินเดือนจักบาทรถมึงอะ เดือนเท่าไหร่คะ
แล้ว แล้ว มึง ส่งบ่ อ่ามัน เป็นมันเป็นชื่อ กู อะ เป็นชื่อ กูถ้ารถ กู จริง ชื่อรถมึงชื่อมึงออกแต่มึงดาวน์รถเท่าไหร่คะ
งวดรถงวด อะแล้วมึงส่งบ่ไหวมึงคือจังบ่คืนเขา อะกูบอกแล้วกูขอเวลาโควิดมา กูบอกว่าสองงวดกู

ต่อกูไม่ได้ไปตามไปขาย

หมาอย่างมึงอะถึงส่งเสร็จแล้ว กูคือเก่า อะฟังมันพูด
นี่ค่ะคือหญิงสาวเจ้าของคลิปบอกว่า
ทวงรถจากลูกพี่ลูกน้อง

ชื่อเธอเนี่ยออกรถให้รถติดไฟแนนซ์

แหมเขาทั้งดาวทั้งผ่อน

แต่ก็พี่เล่นไม่ส่งไฟแนนซ์

เขาก็มาทวงที่หนูไง

ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกันผู้หญิงบอกว่า

แต่เสียงของผู้ชายที่เป็นแฟนของลูกพี่ลูกน้องบอกว่า
โอ๊ยรถเอาไปจำนำแล้ว
เอาไปจำนำเอาไปขายในตลาดมืดแล้ว

ทวงตั้งแต่พฤษภาคมปีหกสามนะฮะ

แต่ทำไมคลิปเพิ่งมาเปิดเผยตอนนี้
คุณโชติรสอายุยี่สิบเจ็ดปีนะ

ก็เพราะตอนนั้นเนี่ยถูกคู

ถ้าเคลียร์กันไม่ได้จะถูกแบบนั้นถูกแบบนี้
แต่สุดท้ายวันนี้ต้องเอาคลิปมาเปิดเผย

ต้องไปขึ้นศาลเจ็ดมีนาคม
ที่จะถึงนี้แล้วหมายสารมาแล้ว

บอกว่าต้องการใช้รถไปขับเดินสายร้องเพลงต่างจังหวัด
มาตามปกติ จนกระทั่งมามีปัญหาก็คือมกราคมหก
พอโทรมาถามบ่ายเบี่ยงแล้วไม่ยอมคืนรถให้
จนสิบสามพฤษภาคมหกสี่หกสี่นะไม่ใช่หกสามขออภัย
คือหกสามเนี่ยคือไปออกรถแต่ในคลิปเนี่ยคือพฤษภาคมหกสี่
บอกว่าเนี่ยชื่อหนูแต่ว่าลูกพี่ลูกน้องเนี่ยเขาจะต้องส่งจะต้องผ่อน
สุดท้ายก็เป็นไปตามคลิปเคลียร์กันไม่ได้ฮะ มึงเป็นแต่คนขี้คุเหมือนกูเปล่า ปากดีกันแท้ถึงเวลาเขาส่งเองค่างวด
งวดอะถ้าไม่มีปัญญาออกเองก็ไปหาคนอื่นมาออกให้ นี่ฮะเธอบอกเธอท้อมากไม่รู้จะทำยังไงดี
ก็ไม่สำเร็จเนี่ยเธอบอกเธออยากให้ญาติเห็นใจบ้าง
ตอนมาขอความช่วยเหลือให้ใช้ชื่อออกรถให้หน่อยเนี่ยโอ้โห
เธอช่วยเต็มที่ ไม่คิดเลยว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ ค่ะ
สะแก้วหนูเข้าทุกซอกทุกซอยในเวลาเดือนหนึ่งหนูเติมน้ำมันรถใหญ่อะ เงินสองหมื่นหนูไม่ได้ทำอะไรเลย หนูเอารถไปหนูเอารถมอไซค์หนูไปเข้าไฟแนนซ์
เพื่อที่จะเอาเงินมาทุนต่อ ทุกวันนี้ก็ยังส่งรถด้วยยังส่งรถไม่หมดเพื่อที่จะเอาเงินไปต
อ้าวใครเคยเจอลักษณะแบบนี้บ้างค่ะนี่รถยังหาไม่เจอนะฮะ
คันนี้นะครับเธอบอกเธอยังหาไม่เจอเลย
แล้วเธอไม่ใช่คนค้ำนะ เธอคือคนออกรถ
เพียงแต่ว่าชื่อเธอออกรถให้กับลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องเอารถไปใช้แล้วบอกว่าจะผ่อนจ่ายในแต่ละเดือน

คนหนึ่งบอกให้เพื่อนเนี่ยเอาไปใช้ต่อเดี๋ยวเขาจะผ่อนให้
อีกคนนึงบอกเอาไปจำนำในตลาดมืดแล้ว
เป็นเจ้าของคลิปแล้วมีชื่อเป็นเจ้าของรถเนี่ย
ในเมื่อยังตามรถไม่ได้แล้วไม่มีคนส่งต่อค่างวดเนี่ย
ทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์เราถามไปในข้อกฎหมาย
ค่ะเพราะว่าออกรถในชื่อของเธอแม้ว่าญาติจะเป็นคนใช้นะ
เป็นคนผ่อนแล้วเมื่อญาติไม่ผ่อนฝั่งของคนเสียหายเนี่ย
ที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถก็สามารถไปแจ้งความข้อหายักยอก
หรือว่าถ้ามีคนมาซื้อต่อเอาไปต่อก็แจ้งข้อหารับของโจรได้
แต่อันนี้เขาถือว่าเป็นทอดที่สองไงใช่ไหม
แต่ทอดแรกแล้วเนี่ยคนที่มีชื่อเป็นเจ้าของรถยังไงก็ถือว่า
อยู่ในฐานะคู่สัญญานะฮะ ถ้าเขาไม่คืนทรัพย์นะครับ เราสามารถแจ้งความนะครับ
ผิดนะครับฐานยักยอกทรัพย์ได้นะครับเพราะถือว่าเราเป็นผู้ครอบครองแล้วเราให้รถไปใช้โดยมีเงื่อนไขนะครับถ้าตัวญาติที่เอาไปเนี่ยนะครับพิสูจน์ได้ว่าเอารถของเราไปใช้จำหน่ายจ่ายโอนจริงนะครับ
ส่วนผู้ที่รับรถจากญาติเราไปต่ออีกทีถือว่าเป็นผู้ที่รับของโจรนะครับ
ในส่วนคดีความที่เกิดขึ้นนะครับทางบริษัทไฟแนนซ์ฟ้องผู้เช่าซื้อนะครับ
ก็ถือว่าเป็นความผิดนะครับระหว่างคู่สัญญาก็ขอให้รับผิดไปนะครับ
ตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้นะฮะการออกรถให้ผู้อื่นใดๆนะครับ
ก็ขอให้ระมัดระวังให้ดีนะครับ อาจจะเกิดปัญหาเช่นนี้ขึ้นได้นะครับ อืม บางทีไว้ใจมากไปมันก็ไม่ได้ นี่เอาชื่อไปออกรถให้คนอื่นไง ใช่ไหมมันคนละส่วนกับเรื่องการค้ำประกันละ ค่ะ